ไปดูต่อกันที่สาวกิฟซี่กันบ้างดีกว่า
ถึงว่าจะร่างเล็กแต่ว่าความแซ่บเนี่ยโอ้โหไม่แพ้ใครเลยจริง
เมื่อก่อนจะคบใครนะกิฟซี่ไม่ค่อยบอกเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าแหมเอาให้ลุ้นตลอดเวลามาเป็นส่วนมาเป็นท่อนคุณ
ท่อนแขนบ้างท่อนหลังท่อนไหล่แต่ว่าหน้าเนี่ยยังไม่ได้เห็นนะคะ
ก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาวกิฟซี่เนี่ยคบกับใครค่ะ
ซี่บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้คิดจะปกปิดเรื่องหัวใจหรอกนะว่าคบใครอยู่
เพียงแต่ว่าไม่อยากให้คนไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานค่ะ
ซึ่งฝ่ายชายเองก็ไม่ซีเรียสนะคะที่เจ้าตัวไม่ยอมเปิดเผยสักทีค่ะ
ก็เหมือนกับศึกษาดูใจเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ากิ๊บก็จะค่อนข้างเก็บเรื่องนี้นิดนึงไม่ค่อยอยากเอามาเป็นประเด็นอะไรมาก
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวแบบวันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นวันหนึ่งเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวคนจะงงไม่ได้อยากให้คนมาโฟกัสเรื่องตรงนี้เท่าไหร่
เรื่องมุมส่วนตัวชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดแบบซุ่มอะไรแบบโกหกอะไรอย่างนี้

ประมาณกี่ปีกี่เดือน

คือจริงคือแบบกิ๊บไม่ค่อยอยากให้เขามาแบบมาอยู่แบบในสื่อมาไปอะไร
เดี๋ยวคนแบบมาโฟกัสว่าแบบใครอะไรยังไง
มาแบบรู้จักอะไรเป็นแบบเซลงเซลปขึ้นมาอะไร

แต่ว่าคนที่ไม่สบายใจน่าจะเป็นแฟนคลับนะครับ

ใครมาทีละท่อนทีละส่วนนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ
ลุ้นยิ่งกว่าอะไรนะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยวันนี้เนี่ย
คือต้องบอกว่าสาวกิฟซี่เนี่ยเขาบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่า๒๓ปีแล้วที่คบหาดูใจกัน
แต่เราไม่รู้เลยเพราะว่าเขาลงทีละท่อนทีละแท่นอย่างที่คุณบอกนี่แหละนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชม